ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีหญิงสาวสองคนขี่จักรยานยนต์ย้อนสอน
ชนกับรถเก่งที่ขับมาตามเส้นทางปกติ
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มกลางถนนนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกคันขี่มาชนซ้ำ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสี่คน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาเข้าช่วยเหลือหญิงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บศีรษะกระแทกพื้นถนน
และมีอาการชักเกร็งหลังขี่รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
บนถนนบางนาตราดในพื้นที่ตำบลบางวัว

โดยมีแฟนนุ่มและเพื่อนๆนั่งประคองเอาไว้
รวมถึงพยายามไม่ให้ผู้บาดเจ็บที่มีอาการชักเกรงกัดลิ้นตัวเอง
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุยังพบว่า

แต่ไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว

ทำให้รถจักรยานยนต์ของหญิงสาวคนดังกล่าวที่ขี่มากับแฟนนุ่ม
ชนซ้ำจนมีผู้บาดเจ็บรวมสี่คน
ส่วนที่บริเวณเชิงทางลงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ถนนบางนาตราดตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อชนเด็กชายวัย สิบสอง ปี

เห็นผู้บาดเจ็บนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่สาราริมทาง
ก่อนที่จะมีรถเก๋งสีดำมาจอดรออยู่ในช่องทางด่วน
ผู้บาดเจ็บจึงวิ่งข้ามถนนไปหาและคุยโทรศัพท์ไปด้วย
จึงถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยรีบนำตัวเด็กชายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดเหตุสลดขึ้น
เมื่อรถบรรทุกสิบล้อทับเด็กชายวัยเพียงแปดเดือนเสียชีวิต
หน้าร้านรับซ่อมแอร์ภายในซอยสุขสวัสดิ์ แปดสิบสี่ อำเภอพระสมุทรเจดีย์
ที่เกิดเหตุพบรถเด็กหัดเดินถูกทับจนแตกอยู่กลางถนน

ส่วนศพของเด็กชายถูกนำไปวางไว้บนแคร่หน้าบ้าน
โดยมีพ่อกับแม่นั่งอยู่ข้างศพลูกชายร้องไห้แทบขาดใจ
คนขับรถสิบล้อระบุว่าเพิ่งขนดินไปเทที่ไซส์งานก่อสร้าง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกลแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถหาเดินของเด็กไหลออกมาจากบ้านลงมาบนถนนจึงพยายามหักหลบ
แต่รถหัดเดินของเด็กกลับไหลเข้าไปบริเวณล้อหลังด้านซ้าย

ขณะที่นางวิลาวันผิดพันธ์อายุสามสิบปีแม่ของเด็กชายเคราะห์ร้าย
เปิดเผยทั้งน้ำตาว่าก่อนเกิดเหตุพาลูกชายออกไปเล่นอยู่หน้าบ้าน
โดยให้ลูกนั่งอยู่ในรถหัดเดินซึ่งมีรั้วกรงเหล็กสูงหนึ่งเมตรกั้นเอาไว้
ลูกดันรถหัดเดินกระแทกประตูรั้วจนเปิดออก
แล้วไหลลงกลางถนนถูกทับเสียชีวิต
กับพี่สาวหนูเอาลูกนั่งรถไว้หนูก็ล็อกประตูไว้หมดแล้วตั้งเอาเอากุญแจเกี่ยวหูมันไว้แล้วก็ล็อกตอนข้างล่างหมด หนูก็ปล่อยน้องเล่นน้องก็ อืม
กระแทกประตูกระแทกไปแทกมาหนูไม่รู้ว่าประตูมันหลุดได้ยังไงกุญแจข้างบนก็คล้อง ตำรวจคุม

ติมและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกลังเบียร์มาเต็มคัน
เสียหลักพลิกตะแคงอยู่บนสะพานข้ามคลองถนนวังใหญ่หนองบัวแดง
ในพื้นที่บ้านทรัพย์เจริญตำบลแหลมทองอำเภอภักดีชุมพล
ทำให้รังเบียร์ตกกระจัดกระจาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับและภรรยาได้รับบาดเจ็บสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากฝนตกถนนลื่น
ที่จังหวัดสมุทรสาครรถเทรลเลอร์ทำเหล็กเส้นหล่นเชิงสะพานข้ามทางรถไฟคอกกระบือ
ถนนพระรามสองขาออกตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาคร

เจ้าหน้าที่ประสานรถเครนขนาดใหญ่ยกม้วนเหล็กเส้นขึ้นบนรถบรรทุกตามเดิม
โชคดีที่ไม่หล่นลงมาทับรถที่ขับตามหลังมา
คนขับรถบรรทุกระบุว่ากำลังขนเหล็กเส้นจำนวน สิบหก ม้วน
น้ำหนัก สามสิบสอง ตัน ไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาคร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีการซ่อมแซมถนน

สลิงขาดทำให้ม้วนเหล็กเส้นหล่นลงมา
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้า
บริเวณสี่แยกแสงเพชรในเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมาย

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้วัยรุ่นชายสามคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา

หนึ่งในนั้นนอนอยู่หน้ารถกระบะวิดถูกล้อรถทับ
ใต้ท้องรถกระบะมีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนติดคาอยู่
กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
คนขับรถกระบะเปิดเผยว่าพอขับมาถึงสี่แยกดังกล่าว
มีรถจักรยานยนต์ปิดไฟหน้าขี่ผ่านมาด้วยความเร็วจึงพุ่งชนอย่างจัง